ทีนี้พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูบรรยากาศเมื่อคืนกันหน่อยนะคะ
ร่วมเขาดาวน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีหนูทอง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ
หลายพื้นที่ทั่วประเทศไทยก็มีการจัดกิจกรรม
โดยเฉพาะที่กรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้ก็มีการจัดกิจกรรมกันหลายจุด
นี่ค่ะจุดแรกเลยนะคะที่พาคุณผู้ชมไปดูค่ะ
มีการแสดงของศิลปินดาราตลอดทั้งคืนด้วยนะคะ
แต่ว่าไฮไลท์อยู่ที่การจุดพลุสุดตรการตาเหนือแม่น้ำเจ้าพระยามากกว่า สองหมื่น ดอก
ตลอดระยะทาง หนึ่งพันสี่ร้อย เมตร หรือสักประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรนั่นเองนะคะ
แล้วก็นอกจากไอคอนสยามแล้วก็มีหลายจุดนะคะที่เมื่อวานนี้มีการร่วมนับถอยหลังเขาดาวฉลองปีใหม่กันค่ะ
เช่นเอเชียทีกโอ้โหเมื่อวานนี้เอเชียทีกเนี่ยรถติดอย่างหนักเลยนะคะ
แล้วเพื่อนที่ฉันไปบอกว่ารถแท็กซี่หายากมากตอนขากลับนะฮะ
แล้วก็ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดคุณแจ๊กกะรีนเนี่ยไปร่วมรายงานสดให้ได้เห็นบรรยากาศที่ประชาชนคนไทยทั้งประเทศได้ร่วมกันเฉลิมฉลองด้วยนะคะเมื่อวานนี้
เมื่อคืนเนี่ยผมไม่ได้ไปแต่ผมขึ้นไปที่ดาดฟ้าคอนโดเห็นผู้หมดทุกที่เลย
สวยใช่ไหม แต่มันจะไกลหน่อยแต่มันก็สวยดีสวยดี ค่ะ
เอาไปดูที่เชียงใหม่กันบ้างดีไหมคะไม่ได้มีแค่กรุงเทพนะคะที่เขาเคาน์ดาวน์กัน
ประชาชนเป็นหมื่นเลยค่ะไปร่วมงานเชียงใหม่เขาดาวสองพันยี่สิบ
ลานพระบรมราชานุสวรีสามกษัตริย์กลางเมืองเชียงใหม่
เขาเริ่มกิจกรรมกันตั้งแต่ช่วงค่ำจนถึงเวลาเขาดาวน์
มีการจุดพลุตรการตามากนะคะ
นี่โอ้โหนับกันตั้งแต่ห้าสิบเก้าคุณผู้ชม
นาทีอะนะ ไม่นับตั้งแต่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า

แต่คิดว่าคุณผู้ชมอาจจะคอแห้งกันได้นะคะ
ส่วนขวงประตูท่าแพรเองก็มีนักท่องเที่ยวเป็นพันคนร่วมปล่อยโคมลอยด้วยเหมือนกันนะคะ
ถึงแม้ตำรวจและเทศกิจจะห้ามปรามก็
แต่ไม่ไหวฮะไม่ไหวเป็นพันพันดวงนะฮะไปดูอีสานกันหน่อยครับ
ขอนแก่นนะฮะนักท่องเที่ยวเป็นแสนคนนะคุณแสนสองหมื่นห้าพันคน
ไปร่วมงานเขาดาวน์เฉลิมฉลองฉลองขอนแก่นครบรอบสองร้อยยี่สิบสองปี

ร้อยยี่สิบสอง ดอกด้วยท่ามกลาง
ใช่ขอนแก่นอีสานเหนือตอนนี้เนี่ยบรรยากาศดีอากาศดีนะ
แล้วก็กรุงเทพเมื่อเช้าก็ลมเย็นเหมือนกันนะคะ
ต่อเนื่องอีกหนึ่งจังหวัดค่ะคุณผู้ชมที่จังหวัดบุรีรำนะคะ
นักท่องเที่ยวเอ่ยแฟนบอลเอ่ยร่วมแล้วนับหมื่นคนค่ะ
ไปร่วมงานเขาดาวน์ที่สนามช้างอารีนาไปชมการแสดงของนักร้องนักแสดงชื่อดัง
แล้วก็นอกจากนี้ยังมีบรรดานักฟุตบอลทีมบุรีรัมยูไนเต็ดขึ้นร่วมงานด้วยนะคะ
มีการแสดงชุดพิเศษเอาใจแฟนบอลค่ะนี่นะคะ

ใช่นักฟุตบอลดาราศิลปินใช่เอาใจแฟนคลับไงนะคะบรรยากาศก็ชื่นมื้นแบบนี้แหละค่ะ
ปิดท้ายการแสดงด้วยการจุดพลุหลายร้อยลูกสว่างสวัยเต็มท้องฟ้าแบบนี้หูบรรยากาศดูสิ
โหคุณนะแต่ละคนเนี่ยก็เอามือถือไปถ่ายคลิปไว้นะ
นามฟุตบอลนี่กลายเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดเลยเนาะ ค่ะ ขณะที่บรรดาโจซ่าที่เมา
งานกว่าสิบคนก็เจอมาตรการคุมเข้มของลุงเนวินค่ะ ปีนี้ปกติเนี่ย ลุงเนวิน บอกว่า นี่ปีก่อนนู้นถ้าเกิดว่าใครตีกัน จัดเวทีมวยให้ต่อยกันเลย จ้ะ ยังไง นี่ สวดมนต์ไถ่บาป จัดเวทีเออ
แล้วต้องเสียค่าต่อยด้วยนะเอาเงินที่ได้ไปทำบุญส่วนปีนี้อย่างที่คุณรัชพรอ่านไป

จับสวมชุดขาวสวดมนต์

กรณียเมสูตรสามสิบจบแล้วก็ให้เก็บขยะ

คุณคะพร้อมกับปรับด้วยนะ
ลุงแกมีปรับด้วยปรับคนละหนึ่งแสนบาท

เอาที่ไหน เอาที่ไหนจ่ายอะลุงเนวิน
แต่ว่าถือเป็นมาตรการเด็ดขาดที่ดีที่ฉันเห็นด้วยสร้างสรรค์ด้วย
ถ้าเกิดว่าคุณอยากเข้ามาในสนามช้างอาริน่า

สถานท่องเที่ยวบันเทิงงานบวชนาค งานทำบุญ่ ขึ้นบ้านใหม่อะไรก็ ใช
เวทีหมอลำอะ ชอบตีกันต้องอย่างนี้แหละ เอาอย่างนี้เลย อย่างนี้
จะได้จำกันเลยค่ะ

จัดงานกันที่สวนชมน่านเฉลิมพระเกียรติริมแม่น้ำน่าน
ชาวพิศนุโลกเขาก็ร่วมงานกันเยอะแยะเลยค่ะ
มีการจุดพลุยิ่งใหญ่สวยงามมากเลยนะ
เทศบาลนครพิศนุโลกเขามีการแจกของขวัญปีใหม่ให้กับผู้ที่เข้าร่วมงานด้วย
นี่คุณดูพลุยิ่งใหญ่ตระการตามาก

หรือว่าหอคอยบรรหารแจ่มใส

ชมการแสดงของดารามากมาย
มีชาวสุพรรณเข้าไปร่วมงานเป็นหมื่นคน
เป็นพันดอกนะก็ประทับใจเหมือนกัน

หอคอยนี้แล้วก็ตัวอักษรที่วิ่งขึ้นเหมือนอยู่นิวยอร์กเลยเนาะ
สวยนะเหมือนอยู่ย่านไทม์สแควร์นิวยอร์ก
นิวยอร์กเหมือนซิดนี่เหมือนต่างประเทศ

นี่ค่ะเป็นบรรยากาศที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
มีการฟ้อนรำกันแบบนี้ด้วยค่ะ
ต่อเนื่องอีกหนึ่งจุดนะคะ
กลับไปที่พิศนุโลกอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
ไปที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารหรือวัดใหญ่ค่ะ
ที่นี่มีพุทธศาสนิกชนนับหมื่นคนเลยนะคะ
คุณดูนะนุ่งขาวห่มขาวร่วมพิธีรอบวิหารหลวงพ่อพุทธชินราช
ซึ่งนอกจากจะไปสวดมนต์ข้ามปีแล้ว
แจกปฏิทินให้แก่คนที่มาร่วมงานด้วย
วัดอื่นที่จังหวัดพิศนุโลกก็มีการร่วมสวดมนต์ข้ามปีเช่นเดียวกันนะคะ ใช่ครับ
ส่วนกำแพงเพชรเขาก็สวดมนต์ข้ามปีกันที่ลานพระบรมธาตุเจดี
วัดพระบรมธาตุนครชุมนะคะ
ผูกโยงสายสินรอบองค์พระบรมธาตุ
ประชาชนก็เข้าร่วมงานหลายพันคนเหมือนกันค่ะ
พอถึงเวลาปีใหม่ปุ๊บ
พระเนรย่ำคล้องกลองระคังเป็นสัญญาณแบบโบราณนะคะ

เขาบอกว่าพอเสร็จพิธีแล้วผู้ร่วมงานจะได้รับสายสินด้วย

นี่ไงถึงเวลาปีใหม่ปุ๊บ

พรมน้ำมนต์ให้พงให้พรกันไปนะคะ

ที่บรมธาตุธรรมเจดี
วัดโพสมพรพระอามรามหลวง
ร่วมงานเพื่อความเป็นสริมงคลก็นุ่งขาวห่มขาวไปแบบนี้
เช่นเดียวกันกับที่วัดมชิมาวาดพระอารามหลวง
แล้วก็วัดพื้นที่อีกยี่สิบอำเภอของจังหวัด
ก็มีการจัดงานสวดมนต์ข้ามปีขึ้นพร้อมกันทั้งจังหวัดเลย
ค่ะ ต่อเนื่องอีกหนึ่งจังหวัดค่ะนี่มหาสารคามนะคะ
ก็พี่น้องชาวมหาสารคามเนี่ยร่วมกันสวดมนต์ข้ามปีค่ะ
จัดขึ้นที่ลานหน้าพระบรมธาตุนาดูนอำเภอนาดูนนะคะ
มีประชาชนกว่า สองพัน คนร่วมกันสวดมนต์ข้ามปีแบบนี้
เพื่อต้อนรับปีใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคล
พร้อมกับเจริญจิตภาวนาแผ่เมตตา
ก้าวสู่ปีใหม่ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ผุดผ่องทั้งกายแล้วก็ใจด้วยนะคะ
ที่พังงาก็เหมือนกันค่ะพุทธศาสนิกชนร่วมสวดมนต์ข้ามปีที่วัดประชุมโยธี
พระอารามหลวง พระเกจิจากวัดต่างๆ ก็มาสวดมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะคะ
พอเสร็จสิ้นพิธีผู้เข้าร่วมงานก็ร่วมทำบุญใส่บาทดอกไม้

มีการปะพรมน้ำพระพุทธมนต์แล้วก็รับวัตถุมงคลไปบูชากันด้วยค่ะ

มีการจัดสวดมนต์ข้ามปีที่วัดพระโคะนะครับ
ที่อำเภอสถิงพระต้นกำเนิดของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ
มีผู้ไปร่วมงานเป็นพันคนเหมือนกัน
ช่วงค่ำก็มีการแสดงมหรสบกร
มีการจับสลากแจกของขวัญปีใหม่ด้วย
แจกทั้งทีวีพัดลมจักรยานให้กับคนที่ไปร่วมงาน
พอจับเสร็จปุ๊บก็ไปนั่งสวดมนต์ข้ามปีกันต่อ
รับโชครับความเป็นสิริมงคลไปพร้อมกัน